ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่สะแก้วค่ะหนุ่มกัมพูชาเครียดมาก
ไม่รู้จะทำยังไงค่าใช้จ่ายก็หลายหมื่น
ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแรงสูงขึ้นไปสูงมากนะคะ
หลายคนก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานเลยรวมถึงต้องไปเอาตัวภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกอะ
มาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยนานเป็นสองชั่วโมงเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสุวรรณสอนนะคะห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ผู้ก่อเหตุคือนายวันมานะอายุสามสิบปีเป็นชาวกัมพูชา
มีภรรยาชื่อนางสาวเป่าอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
คือภรรยาเนี่ยคลอดลูกที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ว่าน้องตัวเล็กมากก็เลยต้องเข้าตู้อบ
นายมานะก็เลยเครียดค่ะเพราะว่า๑ลูกก็ป่วย
ค่ารักษาพยาบาลก็หลายหมื่นบาทไม่รู้จะหาเงินจากไหน
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็สอบถามข้อมูลแล้วก็ต้องนำตัวภรรยาที่มาทั้งชุดชุดคนไข้อะ
เอามาจากโรงพยาบาลมาช่วยเกลี้ยกล่อมมาค่ะ
นางสาวเปล่าบอกว่ารู้ว่าสามีเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่แปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
ก็เลยต้องพูดผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะเป็นภาษากัมพูชา
เกลี้ยกล่อมให้สามีลงมาจากเสาไฟฟ้า
ชั่วโมงกว่าค่ะที่ต้องคุยกันอยู่แบบนี้
ในวันเริ่มมีท่าทีอ่อนลง
ลงเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาล
จะไม่ทอดทิ้งและภรรยาก็พูดตลอดเวลาร้องไห้ตลอดเวลาอีกเหมือนกัน
เนี่ยค่ะ คือทุกคนก็พยายามช่วยกันภรรยาก็

ทีนี้หลายฝ่ายก็ช่วยเกลี้ยกล่อมจนสุดท้าย
นายวันตัดสินใจ กระโดด เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ตาย โอ้ย แต่โชคดีนะ
เขากระโดดลงมาบนหลังผ้าใบรถบรรทุกสิบล้อที่ตำรวจเตรียมเอาไว้แล้ว

เจ้าหน้าที่ก็รีบปีนขึ้นไปบนรถบรรทุกนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
เรื่องค่ารักษาพยาบาลจากการทำคลอดที่เขาเครียดเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะ